มาดูอีกหนึ่งคลิปดีกว่า
คุณครูเนี่ยอาชีพครูก็เป็นอาชีพที่ต้องดิวกับนักเรียนเยอะ
มีเรื่องต้องสู้ต้องอดทนตรวจข้อสอบ
ครูท่านนี้ค่ะเขามีความในใจมาฝากนักเรียนแต่งเป็นเพลงด้วย
จะเป็นยังไงไปฟังกันก่อนเลยค่ะ เฮ้เธอทำไมคะแนนถึงต่ำต่ำ
ไม่งามคำตำแบบนี้ไม่ดีแน่นอน สมองสมองก็ดูเหมือนจะไม่มี ไอหัวแบบนี้หมอเกาหลีคงไม่รับทำ
เฟซบุ๊กนั้นเล่นเข้าไปแค่ภาพก็มีให้ชม
ไม่เม่นให้เธอโมโหต้องคอหักตาย ไม่รู้เวลาเท่าไรหนังสือใครรู้ไหมนี่
ถ้าเอาเธอมาแยกมองแต่ละทีไม่เห็นอะไรสร้างสรรค์เลย
ยิ่งรวมคะแนนแล้วมันหดหู่เหลือใจ
ไม่ต้องสงสัยว่ากูเรื่องจริง หนังสือไม่อ่าน
ทำเล่นไปอนาคตอยู่ไหนความภูมิใจก็ไม่
เอ็นดูพ่อแม่สู้ขนาด เพลงพี่ป้างนี่แน่นอนจริงๆนะคะ แน่นอนแน่นอนจริง เนาะ คือทำนองคือเพลงคนมีเสน่ห์ของพี่ป้าง เออนะคะ ก็เขียนเลย
ทำไมคะแนนถึงต่ำต่ำ สมองเออต่ำแบบนี้ไม่ดีแน่นอนสมองสมองก็ดูเหมือนจะไม่มี โอ้แม่งามขำ
หัวแบบนี้หมอเกาหลีก็คงไม่รับทำ
เฟซบุ๊กเล่นเข้าไป แพร่ภาพก็มีให้โชว์
ใครเม้นให้เธอโมโหต้องคอหักตาย
ไม่รู้เวลาเท่าไหร่หนังสือเคย ดูไหม นี่ เคยดูไหม
เธอเอามาแยกมองแต่ละทีไม่มีอะไรสร้างสรรค์เลย
แล้วก็ยิงรวมคะแนนแล้วมันหดหูเหลือเกิน
ไม่ต้องสงสัยครูพูดเรื่องจริงเต็มที่
หนังสือไม่อ่านทำเล่นไปอนาคตอยู่ไหน

ประโยคสุดท้าย คุณครูไปร้อง ด้วย
สุดท้ายร้องว่า เออ อะไรนะ
เอ็นดู เข้าเข้าจังหวะไม่ได้นี่
เอ็นดูพ่อแม่สูขนาด อ๋อ
ยิ่งดูแล้วครูสลบ

ใช่ แล้วก็คุณครูก็ไอเดียบันเจิดในการแต่งเนื้อเพลง
แต่งเองเล่นกีต้าเองอัดเองร้องเอง
เฟื่องระดาพร้อมนะคะคุณครูคะ ได้ค่ะ เชิญมารายการดีไหมคะ เรามา featuring กันค่ะคุณครู คุณครู
มีความสามารถนะคะ เป็นการบอกความในใจกับนักเรียนว่า

ยิ่งจะสลบเลย นะคะ นี่แหละค่ะคุณ หดหู่ค่ะ

เป็นอาจารย์กลุ่มสาระการเรียนวิทยาศาสตร์ประจำชั้นนักเรียนม หนึ่ง แล้วก็ม.
สอง โรงเรียนเชียงม่วนวิทยาคมจังหวัดแพร่ค่ะ

พบว่าลูกศิษย์ของตนเนี่ยทำข้อสอบได้คะแนนต่ำกว่าเกณฑ์
ไม่เป็นที่น่าพอใจก็เลยระบายออกมาเป็นเพลงนี้แหละค่ะ
แต่งขึ้นเพื่อหวังจะบอกกล่าวแล้วก็ตักเตือนสิทธิ์ผ่านเสียงเพลงนะคะ
โดยตัวเองใช้เวลาในการแต่งเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเอง

อยากให้ลูกศิษย์ตั้งใจเรียนแล้วก็ไม่เล่นโทรศัพท์มือถือระหว่างที่เรียน
ให้คิดถึงอนาคตของตัวเองบ้างค่ะ
คุณครูใช้เวลาแต่งแค่หนึ่งชั่วโมงแปลว่าอัดอั้นมาก

คำพูดทำนองคำร้องหลั่งไหลพรั่งพรูออกมา
แบบว่าเ ขียนเสร็จภายในหนึ่งชั่วโมงไม่ง่ายนะคุณแต่งเพลงเร็วๆแบบเนี้ยถูก
ใช่นะคะก็นี่แหละเป็นคลิป
หลังจากที่ตั้งใจจะมอบให้นักเรียนเฉย

ผู้ชมก็เข้าไปชมกว่าแล้ว สี่แสนครั้ง
แล้วก็แชร์ไปกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ครั้งนะคะ
ผู้ชมคลิปบางส่วนก็บอกว่าขอชื่นชม
แล้วก็เป็นกำลังใจให้ในฐานะครูเหมือนกัน
เจอเด็กมาทุกสถานการณ์ทุกรูปแบบ
เข้าใจปัญหาแล้วก็ความรู้สึกของครูดี
ขอให้คุณครูดอนสู้ต่อไปนะคะ
แต่เข้าใจจริงนะดิฉันเคยเป็นครูเหมือนกัน
เคยสอนภาษาไทยให้คนญี่ปุ่นที่อยู่เมืองไทย
แค่เขาไม่ทำการบ้านนี่ฉันก็อ่อนใจแล้วอะ
คือด้วยความที่พอเรียนภาษาต่างประเทศมันยิ่งยาก
ถ้าไม่ทำการบ้านเข้าใจว่างานหนัก
แต่พอไม่ทำมาก็มันเหมือนต้องเริ่มใหม่ทุกครั้ง
ครูเนี่ยต้องใจรักจริงนะมีความอดทนแบบ ใช่

ถ้าทำต่อเนี่ยจะแนะนำให้คุณรัชพรไปแปลเนื้อเพลงนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ

ลูกศิษย์จะอาจจะไม่เก็ตว่านี่เพลงอะไร

งงเออ นะคะ สีสันขึ้นคุณครูค่ะก็น่า รักน่ารักนะคะ อาจจะงงอาจจะงง ค่ะ